ทุกผู้ชมครับวันนี้เรามีภาพล่าสุด
นี่ฮะ ชูสองนิ้วเลย ยิ้มแฉ่งเลย
ดีขึ้นแล้วนะคะ ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ที่ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บที่แขนขาดแขนข้างซ้ายเนี่ย
ต่อแขนได้เรียบร้อยนะฮะคุณหมอบอกรอเวลาพักฟื้นเท่านั้น
ตอนนี้ก็ดามเหล็กไว้ก่อน ทุกอย่างยังสมบูรณ์ยังใช้ได้
นี่น้องแมนยูนะฮะ เด็กชายวัยเก้าขวบ
ที่เราติดตามเรื่องราวของน้องกันมาหลายวันนะครับ
ตอนนี้สภาพจิตใจสภาพร่างกายดีขึ้นตามลำดับนะครับ
เราเจอคุณแม่ของน้องแมนยูฮะวันนี้นะครับวันนี้มารายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะครับ
เราก็เลยได้เจอคุณแม่บอกนี่นี่ไงรูปของแมนยูนะครับ
ที่คุณแม่บอกว่ามีเพื่อนญาติญาติอะไรที่มาด้วยเนี่ย
เขาก็เอาให้ดูนะครับแต่คุณแม่เขาตาบอดสองข้างนะฮะ
คุณแม่ยังฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยเหลือนะครับ
แล้วลูกชายก็สัญญาว่าจะตอบแทนด้วยการเป็นเด็กดี
แล้วก็มีคลิปสั้นของน้องแมนยูมาด้วย
น้องแมนยูเด็กชายธีรศักดิ์วรรณชัยอายุเก้าขวบ
อยู่ที่จังหวัดเลยอย่างที่ทราบนะครับ
เมื่อสองตุลาคมซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของพี่ชายวัยสิบสี่
มีลูกพี่ลูกน้องวัยสี่ขวบนั่งข้างหน้าไปอีกคนนึง
จะไปซื้อข้าวให้คุณพ่อคุณแม่
คุณแม่ก็ตาบอดสองข้างคุณพ่อก็หูก็ไม่ค่อยได้ยินแล้ว

แล้วก็ไปชนท้ายรถเก๋งคันหนึ่ง
จนกระเด็นกันน้องแมนยูก็โชคร้ายมาก
เด็นไปข้างทางไปโดนรั้วบ้านชาวบ้าน

นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ที่เราได้เจอเนี่ย
เราได้เจอกับคนขับรถเก่งคันนั้นด้วย

ในที่เกิดเหตุจะยืนคอยประคองน้องแมนยูอยู่
คือนางสาวชะนันทรเนี่ยวันนี้เอาภาพเนี้ย
คนที่ยืนประคองน้องแมนยูเสื้อสีเทาเนี่ย
เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้หนีแล้วก็ช่วยเหลือตลอด
วันนี้เธอได้เอาภาพเป็นกล้องหลังรถของเธอ

คืออย่างนี้ฮะเธอก็ขับรถมาตามถนน
น้องแมนยูนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของพี่ชายตามมาอย่างนี้
แล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องอายุสี่ขวบนั่งอยู่ข้างหน้าสุด
มีจังหวะหนึ่งมีรถข้างหน้าเนี่ยเขาจะเลี้ยวเธอเลยต้องเบรก
พี่ชายน้องแมนยูก็พยายามหักหลบรถเธอ
เฉียวแล้วก็พุ่งไปรั้วข้างทาง

เขาก็ลงมาลงมาแล้วก็ตะโกนเรียกกันบอกโอ้โหนี่เห็นไหม

ใช่เนี่ยเขาก็ดูแล้วโอ้โห เห็นเด็กสามคนอะ กิ้งกระเด็นกระดอนกันไปแล้วก็คนหนึ่งก็แขนซ้ายขาดเลยอะ
นี่ฮะ นี่คือคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่เป็นกล้องหลังรถนะครับ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุนะครับ
นางสาวชะนันทรคนขับรถยนต์คันนี้นะครับยืนยันว่าไม่ได้หลบหนีนะครับ
แล้วก็ไม่ได้เบรกกระทันหันเนื่องจากตอนนั้นมีรถข้างหน้ากำลังจะเลี้ยวเธอก็เบรกนะครับ
ส่วนเรื่องคดีความอะไรเดี๋ยวตำรวจเขาว่ากันไป
แต่เธอยินดีที่จะดูแลนะรับผิดชอบทุกอย่างนะครับ
แล้วก็ยังได้พยุงน้องแมนยูอยู่ตลอดเวลานะครับ
พอเกิดเหตุไปแล้วเนี่ยเธอบอกว่าที่มีข่าวหรือมีคนบอกว่าเธอเนี่ยโอ้โห
ไม่ยอมไปเยี่ยมน้องแมนอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเลย
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ไปเยี่ยมเพราะว่าเธอก็ยังไม่มีรถใช้
เนื่องจากรถตอนนี้ยังอยู่โรงพักแต่ไปเยี่ยมน้องไอซ์ลูกพี่ลูกน้องของน้องแมนยู
อายุสี่ขวบน้องคนเล็กที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดเลย
วันนี้ก็สบายใจมากขึ้นนะฮะที่มาที่ไทยรัฐทีวีนะ
ก็ได้เจอกับคุณแม่น้องแมนยูเพิ่งได้คุยกันครั้งแรกนี่แหละตั้งแต่เกิดเหตุ
วันแรกพี่ไม่เปิดดูเลยค่ะ เพราะว่ากลัวว่าจะเห็นว่าเขามาด่าเรา
แต่อยู่ไปอยู่ไปก็แบบเขาก็ด่าด่าเหมือนเดิมอะ
คุยกันไว้แล้วค่ะว่าจะไปถ้าเคลียร์เอารถออกเอาไปซ่อมเพราะว่ามันจอดไว้นานแล้วเนอะที่โรงพัก
แล้วก็จะเคลียร์รถอะไรไปซ่อมเข้าอู่ไปเคมไปอะไรเรียบร้อยแล้วก็พี่ก็จะไปค่ะ
เราได้เจอกับอดีตคุณครูประจำชั้นของน้องแมนยูด้วยนะฮะ
ก็คือคุณครูอนัญญาสิมมะลิ สิมมลีนะฮะอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ
คุณครูบอกว่าคุณครูนี่แหละเป็นคนเปิดบริจาคเพื่อนำเงินมาเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับน้องแมนยู
วันนั้นตัดสินใจเปิดรับบริจาคเงินให้กับน้องแมนยูเพราะว่าพอได้ข่าวเรื่องน้องแมนยูที่เป็นอดีตลูกศิษย์ที่อยู่
ครูเป็นครูประจำชั้นเนี่ยเห็นใบแจ้งยอดค่ารักษาพยาบาลแล้ว
บอกโอ้โหรู้เลยว่าครอบครัวน้องแมนยูไม่สามารถหาเงินมาจ่ายได้อย่างแน่นอน
ได้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องเสียสตางค์นะครับแต่ตอนนั้นต้องช่วยกันก่อน
คุณครูบอกนะครับเนื่องจากน้องแมนยูเนี่ยครอบครัวยากจน
เห็นมาตั้งแต่เด็กเป็นเด็กดีขยันรักแม่มากก็เลยช่วย
เพราะเห็นว่าตอนนั้นเด็กก็แขนขาดด้วยหนำซ้ำตาข้างซ้ายก็บอดอยู่แล้ว
เนื่องจากตอนเล็กเนี่ยห้าขวบเนี่ยมีคนสติไม่ดียิงหนังสติ๊กใส่
เวลาไปไหนน้องจะแบบคิดถึงแม่ตลอด
ไม่ว่าจะเป็นงานในหมู่บ้านอะไรอย่างนี้
จะขอขอข้าวไปให้แม่แมนยูกินได้ไหม

โตเกินตัว โตเกินตัวน้อง
หมายถึงว่าอาจจะด้วยที่บ้านน้องเป็นแบบนี้

แม่ก็ตาบอดอย่างที่เรารู้

ฉันจะต้องมีความรับผิดชอบก็คือต้องดูแลพ่อดูแลแม่นะอะไรอย่างนี้

คุณแม่นี่ฮะนั่งคุยกับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณแม่ก็พิการนะฮะตาบอดตั้งแต่กำเนิดแล้วครับ
บอกว่าน้องแมนยูเนี่ยไม่เคยทำให้แม่เป็นห่วงเลย

แม่ไปไหนก็พาไปนะครับ
คอยเป็นคนที่ให้แม่เนี่ยคอยจับคอยดึงไป
ตอนนี้น้องแมนยูอยู่ที่โรงพยาบาล
บ่นเป็นห่วงแม่ตลอดเวลาบ่นมาทุกวันนะครับ
แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่แม่เนี่ยต้องห่างกับน้องแมนยู
ก็คือตอนที่ลูกเนี่ยต้องไปนอนอยู่โรงพยาบาล
ทีนี้เรื่องของเงินบริจาคเนี่ยนะเดี๋ยวเราตามให้นะครับ

แต่ว่าเอาชื่อก่อนทำไมชื่อแมนยู
เราก็ถามคุณแม่เอ๊ะทำไมลูกชายชื่อเล่นชื่อแมนยูนะฮะ
ชื่อจริงชื่อธีรศักดิ
นี่ฮะคุณแม่บอกว่าเพื่อนของแม่เนี่ยตั้งให้
ตอนที่น้องแมนยูเกิดมาเนี่ยแม่ก็ไม่ได้รู้จักอะไรหรอก

เพื่อนตั้งให้บอกให้ชื่อแมนยูก็แมนยูนะครับ
ทีนี้เวลาเป็นเด็กเวลาไปงานไปกิจกรรมอะไรที่ไหน
เวลามีใครบอกเดี๋ยวมีเสื้อแจกนะเดี๋ยวจะหาเสื้อให้
น้องแมนยูก็จะแบบโอ้งั้นถ้ามีเสื้อแมนยูผมขอเสื้อแมนยูนะครับ
โมสรดังในอังกฤษอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

คุณแม่บอกว่าไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วสภาพจิตใจก็ดีขึ้นมาก
แต่ก็ยังแอบกังวลอยู่บ้างสำหรับคุณแม่นะ
แขนซ้ายของลูกชายหมอยืนยันว่าใช้งานได้หายดีเนี่ย
แต่สุดท้ายแล้วจะสามารถใช้งานได้ปกติแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม

ตอนนี้นะครับมีคนโอนเงินบริจาคเข้ามาทั้งหมดเนี่ย
ยอดสามล้านสามนะฮะ
คุณแม่บอกว่าต้องขอขอบคุณจริงนะฮะ

ขอบคุณทุกคนที่โอนเงินมาให้น้องแมนยู

ก็จะเอาไว้รักษา

ถ้ามันเยอะก็เอาบริจาคต่อ
ตอนนี้ทางคุณแม่น้องแมนยูฝากบอกทุกท่านด้วยนะครับ

ขอประกาศปิดรับเงินบริจาคทุกบัญชี
เพราะคุณผู้ชมยังส่งข้อความมาถามตลอดเลยค่ะ

กับยอดที่เคยเปิดครั้งแรกแล้วก็ปิดไปก่อนแล้ว

ไม่มีแล้วนะฮะเผื่อมีใครไปเปิดอะไรยังไงอีก
ท่านรู้เลยนะฮะคุณแม่ยืนยันกับเราว่าไม่มีแล้วนะครับ นะคะ